คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางสี่แยกในกรุงเทพ
พี่ดึงสติหน่อย

รถคันนี้จอดอยู่กลางสี่แยกไม่ยอมไปไหนเลย

ผู้ชายคนนี้เมาคุณผู้ชมไปดูกันนะครับ
พี่ครับ พี่ครับ พี่ พี่ พี่ครับ ไหวปะครับ พี่ไหวปะเนี่ย
พี่เมาปะเนี่ย พี่เมาอย่าขับนะอันตราย เมาใช่ไหมพี่ บอมเรียกกู้ภัยดิ

พี่ครับนะฮะ พี่เมาป่ะเนี่ยโอ้โหแล้วพี่เขาตอบไหม เออ

เพราะคงเมาจริงกลิ่นเหล้าคลุ้งเลยนะ

คือรถของเขายังเข้าเกียร์ดีอยู่เลย

ถ้าสมมุติเกิดคือเมาหนักมากจนแบบเท้า

น่ะสิฮะนี่พลเมืองดีเขากลัวมากเลยนะครับ
เขารีบไปแบบเอาเกียร์เข้าไป
เข้าเกียร์เอ็นก่อนเลยนะฮะ
ยังดีที่พลเมืองดีสามารถเปิดประตูรถได้

หลายคนเข้าไปสะกิดเรียกพี่ครับ

พี่พี่เข้าเกียร์ก่อนดีครับพี่ครับ

แล้วสุดท้ายน่าจะเมาจริงนะครับ

ชายคนขับเริ่มมีสติขึ้นมา
แต่ด้วยความเมาฮะชายคนนี้ไม่สามารถขับรถต่อไปได้
สุดท้ายกลุ่มพลเมืองดีต้องช่วยกันทำไมรู้ไหมฮะ
ขับแทนแล้วพาชายเมาคนนี้ไปส่งบ้าน
ที่อยู่ไม่ไกลจากสี่แยกมากนะครับ
เมาไม่ขับนะครับพี่อันตรายนะฮะนี่ยัง
ที่มีพลเมืองดีเขาไปช่วยกันได้นะฮะ
งั้นถ้าพี่นะปล่อยเท้าจากเบรกเนี่ย
แล้วแตะคันเร่งพี่จะไปชนใครบ้างไม่รู้นะฮะ
ใช่ค่ะกลัวนะคะ